ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
โจรเนี่ยมันช่างอ่อนหัดเหลือเกินควงปืนบุกเดี่ยวจะไปจี้ชิงทอง
เข้าไปได้เสร็จปุ๊บพนักงานไหวพลิบดีมาก
ตั้งสติได้ทันเดินไปหลังร้านค่ะไปกดปุ่มวอ
เพื่อที่จะเตือนภัยเตือนเหตุร้ายนี่กล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมดูพฤติกรรมมันไปด้วย
ทีนี้ที่บอกว่าอ่อนหัดเพราะอะไรรู้ไหมเอานี่เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังทำไมถึงอ่อนหัดเข้ามาแล้วค่ะ
หมวกกันน็อกแบบนี้สวมแมสปิดบังใบหน้าแบบนี้
เอาชักปืนมาเลยจ่อยิงบอกเอามาให้หมด

ปุ่มเตือนภัยอะวิ่งออกไปค่ะตกใจนั่น
ลื่นทะลาเกือบล้มไปอีกแล้วช่างอ่อนหัดเพราะอะไร

ขี้หดตดหายแต่สิ่งที่ออกมาคือ ขี้หดตดหายไม่ว่า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
ร้านทองเยาวราชอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
พนักงานร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก็คือตามภาพนั้นแหละ
โจรมันพูดด้วยนะบอกว่าให้หยิบของออกมาให้หมด

เสร็จปุ๊บคนร้ายตกใจฉี่ราดแล้วรีบวิ่งออกไปจากร้านเลยนะคะ
ที่สำคัญไม่ได้แม้แต่แดงเดียวไม่ได้แม้แต่สลึงเดียวค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบค่ะหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ก็ส่งชุดสืบลงติดตามหาข่าวหาคนร้ายปรากฏว่า
ไปพบรถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ย
ทิ้งอยู่ที่ต้นกล้วยในสวนยางพาราห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสิบกิโลเมตร
ไปตรวจสอบแล้วก็ไปยึดรถมาไว้ที่โรงพักนะคะ

กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มันมีทุกจุดแหละมันรู้หมดแหละเส้นทางอะ
โจรอ่อนหัดรายนี้เกิดขึ้นที่ตรัง